มาช่วยคลี่คลายคดีนี้ให้หน่อย

โหนี่จำแม่นขนาดนี้เลย นี่ผ่านมาไม่ถึงเดือนเปลี่ยนใจซะละ แฟนคลับทำใจดี
คนที่รอความยุติธรรมในคดีนี้คือไม่รู้มันเป็นยังไงแหละแต่เรียกร้อง
ยุติธรรมในคดีนี้ทำใจดีถ้าจะฟังข่าวนี้
คุณแม่พนิดากับทนายเดชาจะไปยื่นขอให้ถอดคดีคุณแตงโม
ออกจากคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
แม่ให้เหตุผลว่ากรรมธิการเข้ามาแทรกแทรงการทำงานของตำรวจ
คือคืออย่างนี้ไอ้ประเด็นคำพูดที่คำว่าแทรกแสง
จำได้ใช่ไหมคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่โรงพักเมืองนนท์เนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งพลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตร

เรื่องของการตรวจสอบเรือสปีดโบ๊ทการจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง

คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาเนี่ย
คือเหมือนแทรกแทรงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า

คุณแม่พนิดาก็ไปโรงพักเมืองนนท์ด้วย
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะประโยคนั้นหรือเปล่า
ทำให้แม่ตัดสินใจถอนคดีนี้ออกมาจาก
คณะกรรมาธิการชุดนี้ นั่นแหละ
ซึ่งหนึ่งในคณะกรรมธิการก็คือ
คุณหมอพรทิพย์ที่ไปตรวจเรือแล้วก็บอกว่า
เอาหลักฐานมาเก็บไว้กลางแจ้งแบบนี้ได้ไง
ก็เหมือนเป็นการตำหนิการทำงานของตำรวจเหมือนกัน

คืออย่างนี้ฮะทนายเดชาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทนายของคุณแม่นะ
คุณแม่พนิดาเนี่ยคือบอกว่าเดี๋ยววันนี้บ่ายสองบ่าย
จะไปที่รัฐสภาไปยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาขอให้ถอดคดีของคุณตังโมออกมาจาก กรรมาธิการซะ
โดยทนายเดชาชี้แจงแบบนี้บอกว่า คุณแม่น่ะมองว่าคดีนี้เนี่ยนะ
กรรมธิการมาแทรกแทรงการทำงานของตำรวจ
ทำให้คดีมันล่าช้าแล้วก็แม่เนี่ยไม่มีความประสงค์
จะให้กรรมธิการเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีอีกต่อไปครับ

คือปัจจุบันเนี่ยคุณแม่มองว่าการมาธิการบางคนบางท่านเนี่ย
แทรกแทรงการทำงานของตำรวจเช่นไปสั่งให้เอาผู้ต้องหาเข้าเครื่องจับเท็จ
ไปสั่งให้เอาเรือไปเก็บนะเก็บเรือไม่ดีนะ
ไปตำหนิการทำงานตำรวจนะครับแล้วก็ไปสั่งตำรวจว่า
ให้ไปสอบพยานผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างเนี่ยหลายอย่าง
แล้วก็ตำรวจเนี่ยเขาก็รู้สึกอึดอัดที่ถูกแทรกแทรงการทำงานนะครับ
คุณแม่ก็เลยว่าไม่อยากให้ตำรวจไม่สบายใจ
ก็เลยว่าจะไปไปยื่นคำร้องถอนเรื่องออกจากกรรมธิการนะครับ
อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะว่าแม่เขาคิดแบบนี้
เขาอยากรู้คดีมันจะจบยังไงจบเร็ว
แต่สำหรับคนที่อยากได้ความยุติธรรมว่าความจริงมันเป็นยังไง
ก็ต้องทำใจเป็นสองฝั่ง
นอกจากนี้ทนายเดชาบอกว่านอกจากจะไปยื่นขอถอนคดีออกจากกรรมธิการแล้วเนี่ย
จะไปยื่นขอถอนหนังสือมอบอำนาจ
ก่อนหน้านี้คุณเห็นใครเข้าไปดูเรื่องของการผ่าชนสูตรรอบสอง
คุณเต๊ะ เออ ถอนคุณเต๊ะด้วย
คุณเต้ด้วยที่ตอนแรกบอกว่าเป็นญาติฝั่งพ่อนี่คือคือถอนด้วย ถอนด้วย
ค่ะจะไปถอนนะฮะที่แม่เคยบอกให้คุณเต๊สัตวรรษ
แล้วก็แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา
ไปสังเกตการชนสูตรพลิกศพครั้งที่สองจะยกเลิกทั้งหมดเลย

เพราะว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ไปให้สัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับผลการชนะสูตรทำให้
ส่วนหลังจากนี้กรรมธิการนะฮะแล้วก็แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ย
จะสืบหาความจริงในคดีต่อเองตามที่ประชาชนสงสัย

ยืนยันว่าแม่ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้ขัดแย้งกับคุณหญิงหมอ
เพียงแต่ต้องการให้การทำงานของตำรวจเดินหน้าต่อไป
ส่วนเรื่องของคดีทนายเดชาบอกว่าประสานความคืบหน้ากับตำรวจทุกวัน
ในส่วนที่เคยนะฮะเป็นช่องโหวนะฮะ
ก็ที่สงสัยอยู่ก็ได้แจ้งไปยังท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทราบแล้ว
และตอนนี้ก็ได้รับการตอบคำถามจนสิ้นสงสัยในทุกประเด็น
ส่วนคดีจะปิดภายในสิ้นเดือนนี้หรือไม่เนี่ยทนายเดชาบอกว่า

เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
ถ้าไม่มีเหตุให้ต้องลื้อหรือมีใครเข้ามาวุ่นวาย

ตำรวจพูดตรงนะฮะแม่พูดตรงทนายพูดตรง
แทรกแซงไม่วุ่นวายคดีไม่ช้า

ตำรวจก็สามารถจะปิดคดีได้เร็วนี้
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหากับห้าคนบนเรือเพิ่มไหม
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของพนักงานสอบสวนเขาล่ะ
หลังจากที่ได้ผลการชนะสูตร
ครั้งที่สองมาประกอบกับพยานหลักฐานต่างของตำรวจฮะ

โอ้โหบางอันก็อ่านออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวค่อยอ่าน
ทนายเดชาบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

เรื่องการไปปัสสาวะนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าปัสสาวะจริงหรือเปล่า

ไหนจะเรื่องแผลคุณตังโมอีกว่าโดนจากอะไรก็ยังไม่รู้นะ
แผลยี่สิบเอ็ดแผลที่บอกว่าเป็นลักษณะแพทเทิร์นเนี่ยนะคะยังไม่รู้เลยอะ

คือถามแม่ก่อนว่าจะเอาความยุติธรรมที่โปร่งใสและเป็นธรรมจริง

แต่ถามว่าคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภา

ถึงแม่จะมีความประสงค์ทนายเดชาจะมีความประสงค์
ถอนคดีนี้ออกมาจากคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา
เราโทรไปสอบถามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
ท่านเป็นคณะกรรมธิการชุดนี้ด้วย
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เออคุณหมอบอกว่าไม่แปลกใจเลยนะคะ
ที่คุณแม่ของคุณแตงโมมายื่นถอดถอนคดีนี้

แต่คุณหญิงหมอบอกว่ารู้สึกห่วงใยแล้วก็สงสารแม่มากกว่า
ประเด็นไหนล่ะคะคุณหญิงหมอกับความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของคลาดเคลื่อนของคุณแม่
ที่คิดว่ากรรมธิการชุดนี้เข้าไปก้าวไก่
ทั้งที่เป็นการดำเนินการร่วมกันเพื่อต้องการให้ความจริง

เอาจริงนะต่อให้คุณแม่ของคุณแตงโม
ไม่ไปยื่นเรื่องถึงคณะกรรมธิการชุดนี้
คณะกรรมธิการชุดนี้ก็มีสิทธิ์อยู่แล้วโดยอำนาจหน้าที่
ที่จะไปตรวจสอบคู่ขนานกันเรื่องของการทำงานของตำรวจนะคะ
ส่วนกรณีที่คุณแม่พนิดาอยากให้คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย

เรื่องนี้คุณหญิงหมอบอกว่าไม่ต้องการให้แม่มายื่นหนังสือเพียงเพราะ
ต้องการจะให้เป็นข่าวแต่อยากให้คุณแม่เข้ามาเลย
เข้ามานั่งในที่ประชุมพูดกันตรงคุยกันตรงดีกว่า
รับฟังการรายงานจากคนอื่นมาพูดคุยกันนึกออกไหมคะ
พูดมาต่อไปพูดไปถามมาคุยกันตรงดีกว่ามา
วันนี้คุณหญิงหมอใจกว้างเป็นแม่น้ำเลยนะ

คือก่อนอันนี้คุณแม่พนิดาเนี่ยไปรับฟังการสรุปคดี
ไปรับฟังความคืบหน้าทางคดีของตำรวจมา
ครั้งนี้คุณหญิงหมอก็เลยอะงั้นมาฟังกรรมาธิการบ้างไหม
ใช่คือฟังแล้วอย่าฟังอย่างเดียว
ให้ฟังแล้วถามถามแล้วพูดคุยด้วยค่ะ
โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาดีกว่าไปรับฟังอย่างเดียวไหม
คุณหญิงหมอบอกว่าคือต่อให้ถอนเรื่องไปแล้วนะคะ
ยิ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ต้องให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นขึ้น
ยืนยันว่าไม่ถอยและจะยึดความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมค่ะ
เราเชื่อว่าการเข้ามาคุยกันดีที่สุด
การแค่มายื่นหนังสือมันเป็นการแค่ทำข่าว ไม่มีประโยชน์นะคะ
สิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรม
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณแม่รักแตงโมมาพบเถอะค่ะ
อย่ามาแค่ยื่นหนังสือค่อนข้างจะห่วงใยตัวคุณแม่นะ
เพราะว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อน้องแตงโมเลย
แล้วก็เรื่องการไปก้าวไก่เนี่ยคุณแม่ไม่ได้เห็นนะคะ
แล้วคุณแม่ฟังใครมาแล้วก็ตลอดเวลาที่ทำมาเนี่ยไม่ได้ก้าวไก่
แต่การทักท้วงทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้คดีมันตรงไปตรงมา
และที่สำคัญคือวันก่อนเนี่ยผู้บัญชาการภาคหนึ่ง
ซึ่งท่านก็ไม่ได้พบด้วยตัวเอง
แปลว่าฟังรายงานแล้วเข้าใจเป็นเช่นนั้น พวกนี้ต้องระวังนะนะคะ
ถ้าไม่ได้พบด้วยตัวเองนะอาจจะทำให้การให้ข้อมูลคลาดเคลื่อน
บวกกับการที่ คุ้นชินกับการไม่ถูกตรวจสอบ นะคะ
ก็เลยเลยมองว่าเป็นเรื่องที่เขาไปก้าวไก่
ไม่อยากให้ใช้วิธีนั้นต้องเห็นด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเอง
คุณผู้ชมฮะพวกเราเนี่ยคนที่ติดตามข่าวนี้คือคนอื่นนะ
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของเราเนี่ยคนอื่นเตือนผมเฉยนะ
แต่คุณหญิงหมอเตือนเนี่ยถ้าเป็นผมผมฟัง
ท่านมีต้นทุนทางสังคมสูงมาก
แล้วเรื่องนี้โอ้โห

ประโยคที่ท่านพูดแต่ละคำเนี่ยโอ้โหมันใช่เลยอะ
คือตรงปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะตำรวจเถอะค่ะ
ท่านบอกว่าทักทวงเพื่อให้ทำคดีตรงไปตรงมา
ไม่ใช่จะไปแทรกแซงพูดง่ายคือติเพื่อก่อค่ะ
เพื่อตายอะค่ะนะคะท่านบอกว่าอยู่กับความคุ้นชิน
กับการไม่ถูกตรวจสอบแบบนี้มานานแล้วใช่ไหม
โอ้โหประโยคนี้นี่มันโดนใจประชาชนคนไทยมากเลยนะ
อย่ามองว่าเป็นเรื่องของดาราเสียชีวิตนะคะ
ให้มองไปถึงระบบแล้วก็โครงสร้างของกระบวนการยุติธรรม
มันจะเป็นบรรทัศน์นะคือเมื่อกี้ผมก้มลงไปด้วยความเคารพ

อย่าเพิ่งเบื่อเลยครับผมยกมือไหว้ล่ะผมกราบล่ะ

เดี๋ยวมันจะเป็นบรรทัศน์ให้กับบ้านเมืองนี้ประเทศนี้

ไม่รู้หรอกเราไม่รู้หรอกว่าวันใดวันหนึ่งไอ้ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้

ประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภากันหน่อยนะครับ
ก็เปิดใจกับทีมข่าวเช่นเดียวกัน
ถามท่านสมชายว่าทราบเรื่องหรือยังที่คุณแม่พนิดาเนี่ยจะยื่นถอนคดี
ออกจากคณะกรรมธิการชุดนี้
ท่านบอกว่าอ๋อก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่
แต่หากจะมายื่นหนังสือขอให้มาช่วงเช้านะ
เพราะว่ากรรมธิการมีประชุมพอดี

เดี๋ยวต้องรอเข้าที่ประชุมในสัปดาห์หน้า
คุณสมชายยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่า

จะยื่นหนังสือถอนคดีความก็ตาม
แต่ถ้าประเด็นไหนยังมีข้อสงสัย

ก็สามารถติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
และนำข้อสงสัยของสังคมไปสอบถามด้วย
รวมถึงสังเกตวัตถุพยานหลักฐาน
ในคดีแตงโมได้นะคะได้นะคะ

กำหนดหน้าที่ของกรรมธิการวุฒิสภา

ให้คนอื่นไปร้องก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้

สิทธิมนุษยชนวุฒิสภาชุดนี้
ไม่ทำถือว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่ หนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ